แต่ใครจะโยงความเชื่อก็ว่ากันไปนะครับ
เพราะว่ามีปรากฏการณ์แม่น้ำโขงเปลี่ยนสี
ตอนนี้นะโอ้โหเป็นสีเขียวอมฟ้าสวยเลย
นี่นะครับบริเวณจุดชมวิวแม่น้ำสองสีที่อุบลราชธานี
โดยคุณตาชวีกอมณีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีชาวประมง
แล้วก็รับจ้างขับเรือข้ามฝากไทยลาว
เปิดเผยว่าปรากฏการณ์น้ำโขงเปลี่ยนสีนี้
คุณตาเองบอกเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ส่วนผลกระทบจากปรากฏการณ์นี้ก็น่าจะส่งผลต่ออาชีพประมง
เพราะน้ำใสมันทำให้ปลาไม่เข้าตาข่ายที่ดักไว้
แต่น่าจะเป็นผลดีต่อเรื่องการท่องเที่ยว

สีสวยจริงนะนะครับและคาดว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมปรากฏการณ์น้ำโขงเปลี่ยนสีจำนวนมาก
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานบอกว่าปรากฏการณ์ดังกล่าว
สามารถพบเห็นได้ตามริมฝั่งแม่น้ำโขงของจังหวัดอุบลราชธานี
คือตั้งแต่อำเภอเขมราชอำเภอนาตานอำเภอโพไซ
แล้วก็อำเภอโขงเจียมซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของประเทศไทยที่น้ำโขงไหลผ่าน
ทั้งนี้ยังไม่มีรายงานผลกระทบจากการใช้น้ำจากแม่น้ำโขง
ส่วนสาเหตุที่น้ำเปลี่ยนสีก็ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ
ขณะที่ชาวบ้านต่างให้ความเห็นในทิศทางเดียวกันว่า
เกิดจากการสร้างเขื่อนของประเทศลาวที่ไม่ปล่อยน้ำลงมา
ทำให้น้ำมันนิ่งพอน้ำนิ่งแล้วตะกอนมันนอนพื้น
ทำให้น้ำใสเป็นสีฟ้าอมเขียวแบบนี้แต่มองโอ้โหภาพนี้สวยมาก
แต่ก็ต้องไปดูเรื่องของระบบนิเวศอันนี้สำคัญมากนะครับ